งั้นเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของการสนุกการแสดงกันบ้างดีกว่าจัดไปน้องโบยต่อตามผมมา
ลิเกที่เขามาแสดงที่สุสานครับ เอามาเลย
ที่นี่เลยเหรอ ที่นี่แหละครับดังมากนะเดี๋ยวบอกชื่อคุณผู้ชมจะร้องอ๋อ
ยังไม่ทันจะพูดเลย อะสุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมหมู่สองตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี สอง

ก็ไม่ได้ว่าอะไรผีต้องมาดูด้วยเพราะต้องการให้ผีดูจริงๆ เขาบอกว่าผีเนี่ยโอ้โหที่เนี่ยมีตั้งกี่หลุมอะห้าพันหลุม อะสิบแปดหลุมตีเป็นก๊อฟปะ โถแต่ห้าพันหลุมเนี่ยมันคือหลุมศพที่นี่ ครับ ใช่ ค่ะ เฮ้ยปกติมีสิบแปดหลุม เยอะ มากนะ ห้าพันหลุมอะ

ส่วนคนที่มาดูที่นี่มีอยู่ห้าคน

ถามหัวหน้าคณะลิเกนะครับคุณเมคินชมชื่น
เขาบอกว่าทางผู้ที่ดวงดีเนี่ยเขาจ้างมาแก้บนให้ผีดู
หลังจากได้รับโชคก้อนใหญ่ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่มาเล่นให้ผีดูเหมือนกัน
ตัวลิเกเองเขาก็กล้ากลัวแต่ในเมื่อมีคนจ้างแล้วอะเนาะ
เราก็ต้องไป ในเมื่อกล้าจ้างเราก็กล้าเล่นว่าอย่างนั้น ต้องไป
คุณลุงเมคินนะครับก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันไหนเราก็มาเล่นลิเกที่นี่แล้วเนาะ

ไหนเราเข้ามาแล้วนี่มาขอโชคขอลาบบ้างด้วยการจุดทูปเสี่ยงทายครับ

อุ้ยรอดูรอดูดูไป
ใกล้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้เห็นทูปเสี่ยงทาย
เขาก็หวังไงในเมื่อมีคนโชคดีแล้วเราในฐานะชาวลิเกที่มาเล่นมาแสดง

น่าสนใจทดเอาไว้ในใจก่อน

เวลาเรียนเลขไงอาจารย์บอกให้ทด
เรื่องความเชื่อคุณผู้ชมดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วยกันนะครับ
แต่ก็ดูหล่อนเหมือนกันนะร้องลิเก
แล้วแบบขอบคุณแม่ยก ขอบคุณเสียงปรบมือ
อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดมีเสียงปรบมือมาจริงตกใจนะ

มันก็เป็นพิธีที่เขาทำกันมาต่อเนื่อง
แต่เรื่องต่อไปก็น่าตกใจเหมือนกันนะคุณนะ
คลิปนี้มีคนเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป
แล้วเขาไปเห็นคล้ายกับคนนั่งห้อยขาลงมาบนต้นไม้
ถ้าเห็นอย่างนี้ทำไงอะคนลุกสู้เลยค่ะ